กับตำรวจแปดนายลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
คือเมื่อวานนี้มีกระแสข่าว

โอ้โหไปเฝ้ากันคุณผู้ชมครับไปเนี่ยฮะ
ที่บอกว่ามีเจ็ดคนกับหนึ่งองค์กร

สื่อมวลชนเจ็ดคนกับหนึ่งองค์กรนะ
ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันมินนี่โอนเงินโอนอะไรกัน

สังเกตการณ์กันเฝ้าไปเมื่อวานนะขณะเดียวกันก็มีรายงานว่า

เส้นทางการเงินของนักข่าวกลุ่มนี้มีหลักฐานชัดเจนสองคนด้วยกัน
หนึ่งนะครับหนึ่งในตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ย
นะครับใช้บัญชีม้าโอนเงินให้นักข่าวรุ่นใหญ่รายหนึ่งนะครับ
รุ่นใหญ่รายหนึ่งทั้งบัญชีส่วนบุคคลและบัญชีองค์กรหลายครั้ง
โดยยอดเงินที่โอนในแต่ละครั้งมีทั้งหลักพันและหลักหมื่นบาท
นอกจากนี้ครับตำรวจชุดคลี่คลายคดียังพบว่า
มีนักข่าวออนไลน์ชื่อดังเฮ้ยใครอะเฮ้ยดอมหาดิ
ออนไลน์เหรอ เออหาดิหาดิมีเส้นทางการเงินไปถึงด้วยเช่นกัน
แต่ลักษณะการรับเงินรับเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ
ซึ่งคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยนักข่าวกลุ่มนี้จะมาพบพนักงานสอบสวน
เพื่อชี้แจงถึงเงินที่ได้รับโอนนะครับว่ามาที่ไปที่ไปที่มาเนี่ยมันเป็นยังไง
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าระบุว่าโอ้ยังยังยัง
ยังไม่มีการเชิญบุคคลใดมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะ
ไม่ว่าจะเป็นมินนี่หรือกลุ่มนักข่าวเนี่ยก็ยังไม่ได้เชิญนะครับ
ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการเขาจะพิจารณา

กรณีที่พลตำรวจตรีสำริทเกรดแย้มน่ะ
ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ย

เกษียณเมื่อวานนั่นน่ะวันก่อนน่ะนะ
แล้วจะตั้งใครมาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน

เพราะท่านท่านทำอยู่จะได้ทำต่อนะครับ
รองหัวหน้าคณะทำงานรับผิดชอบแทนได้

ส่วนจะตั้งใครเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนแทนนั้น

เขาอยู่ระหว่างพิจารณาแต่งตั้งตำรวจชั้นผู้ใหญ่
มากำกับดูแลอยู่นี่เป็นความคืบหน้าเล็กน้อยนะครับ
สำหรับกรณีฮะเว็บพนันมินนี่ฮะ
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่ากลุ่มนักข่าวที่มีส่วนเชื่อม โยงกับ ค่ะอ่า
เขาเรียกว่าบัญชีม้าเนี่ยจะมีความผิดนะยังนะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเป็นการโอนเข้ามาโดยที่เราก็ไม่รู้ไง
ทีนี้มาดูกลุ่มที่เป็นกลุ่มบัญชีม้าแล้วก็ได้รับการประกันตัวหน่อยละกันค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเรไรล่าสุดก็มีครอบครัวของแสงเดือน
แล้วก็ยุภาพรคือครอบครัวของสองคนนี้

สามีของทั้งสองคนเลยบอกว่าดีใจที่ภรรยาได้ประกันตัวแล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากที่นางแสงเดือนได้รับการประกันตัวออกมา
ทีมข่าวของเรานี่พี่ติก็เลยไปที่บ้านของนางแสงเดือนนะ
อยู่ที่จังหวัดเลยไปถึงเจอนางแสงเดือนอยู่
กำลังทานข้าวมื้อแรกมื้อแรกหลังจากที่ออกมาจากเรือนจำ
ทานอะไรอะพี่แสงเดือน จกข้าวเหนียวอยู่เลย
ข้าวเหนียวมาจิ้มหน่อไม้ต้มมีน้ำพริกปลาร้า
แล้วก็นั่งคุยกับพี่ติพี่ติบอกตามสบายเลยพี่แสงเดือน
กินไปด้วยคุยกันไปด้วยนั่นแหละ ก็บอกนะบอกว่ารู้ไหม
พี่ติตอนที่อยู่ในเรือนจำต้องท่องไว้เลยต้องอดทนต้องอดทน
ฉันคิดถึงสามีมากคิดถึงลูกหลานมากเลย
ไม่รู้ว่าจะได้ออกมาวันไหนจนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
มีทนายมาประกันตัวฉันก็ไม่รู้หรอกทนายของใคร
บอกแต่ว่าเป็นคนใจบุญมาประกันตัวให้
แล้วก็เลยถามไงพี่แสงเดือนไหนเล่าให้ฟังซิ
เรื่องบัญชีม้านั้นยังไงอย่างน้อยก็จะได้เป็นบทเรียนสำหรับตัวเอง
แล้วก็เตือนคนอื่นที่คิดจะหลงไปกับเงินห้าร้อยพันหนึ่ง
แม่บ้านมินนี่ที่ชื่อเจอนางเจอ
มาบอกว่าแสงเดือนถ้าอยากได้เงินใช้ไปเปิดบัญชีซะนะ

สมุดบัญชีธนาคารก็ถูกเอาไป
ก็ไม่รู้ว่านางเจอเอาไปทำอะไรบ้าง
โอ้โหรอบนี้นะบอกเลยนะพี่ติ

ยุภาพร โดดกระโดดกอด

แรงดังไม่ได้ ผัวก็มาก็กอดกัน

เป็นรอยยิ้มที่กว้างที่สุดเป็นเสียงหัวเราะที่มีความสุขที่สุด
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเลยพี่แสงเดือนบอก
จากพี่แสงเดือนแล้วอีกคนนึงค่ะ
อีกคนนึงไปคุยกันกับนางสาวยุภาพรหน่อย
บรรยากาศก็ไม่ต่างกันเลยดูสิ
บรรยากาศที่ทั้งพ่อแม่ลูกเอากระโผล่เข้าหากันนี่ตอนที่พี่ติไปเจอนะ
โอ้ยคิดถึงไม่ได้เจอหน้ากันมาตั้งหลายวัน
ลูกชายก็เข้ามากอดแม่ด้วยนี่หอมแบบนี้นะคะ
คุยกับพี่ยุภาพรพี่ยุภาพรบอกว่า
เนี่ยไอ้เรื่องของการเปิดบัญชีม้าเนี่ยนะ
มีนางเจอนางเจอก็เป็นแม่บ้านมินนี่นี่แหละ
มาติดต่อบอกว่าเดี๋ยวให้ตังค์พันห้า
ตอนนั้นน่ะพี่ยุภาพรบอกว่าไม่มีตังค์ใช้

ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าจะเอาสมุดบัญชีไปทำอะไร
จนพี่ยุภาพรเขาไปทำบัตรสวัสดิการคนจน

ก็ในบัญชีมันมีเงินหมุนเวียนหลักแสน
ทีนี้เอ้าก็เลยรีบไปปิดบัญชี
พอจะรีบไปปิดบัญชีตำรวจมาจับที่บ้านเลย
ไม่เอาแล้วจ้าเข็ดแล้วจ้า
ไม่เอาเด็ดขาดจำจนวันตายเลยจ้า

ครอบครัวเมื่อสักครู่เนี่ยชื่นมื้นนะ

แต่มีหนึ่งคนที่ไปเชื่อมโยงกับบัญชีม้า
แล้วก็เครือข่ายมินนี่ถูกจับไปพร้อมกับพี่แสงเดือน

ยังไม่ได้รับการประกันตัวเลย

คนเป็นแม่พับที่นอนนะ
ลูกอยากให้ลูกกลับมานอนจังเลย
แม่เก็บที่นอนให้ลูก
แม่อยากให้ลูกกลับคืนกลับมานอนอยู่ที่บ้าน
ตอนนี้แม่เป็นห่วงลูกมาก

แม่ก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานกับความดัน
อยากให้พี่สื่อนักข่าวช่วยน้องออกมาด้วยค่ะ
ตอนนี้แม่เป็นห่วงมาก
นี่คือคุณแม่หวาดชัยครับอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นแม่ของนายกิติศักดิ์ซึ่งกิติศักดิ์เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเปิดบัญชีม้า

ตอนที่พานักข่าวมาดูที่นอนของลูกเนี่ย
แล้วก็เอาผ้าห่มลูกมาพับแล้วก็ร้องไห้ไป
ให้สัมภาษณ์ไปวอนให้สื่อช่วยนำเสนอข่าว
แล้วขอให้ลูกได้รับการประกันตัวออกมาด้วย
ครอบครัวของคุณแม่หวาดชัยก็ไม่มีเงินไปประกันตัวลูกชาย
ห่วงเพราะว่าลูกชายเองมีโรคประจำตัวคือหอบหืดด้วยครับ

พอถามว่าลูกชายแม่เนี่ยรับเปิดบัญชีม้าอย่างที่โดนกล่าวหา
จริงหรือเปล่า คุณแม่หวาดชัยบอกว่าไม่ไม่รู้นะ
ไม่เคยเห็นว่ามีใครมาติดต่อแต่ยอมรับว่าลูกเนี่ย
เคยโดนตำรวจ ดำเนินคดียาเสพติดครับ

แต่ลูกแม่ก็กลับตัวนะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
จนวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า กันยายนจันทร์ที่แล้วคุณผู้ชม
มีตำรวจบุกมาถึงบ้าน
แล้วลูกชายแม่ไม่รู้เรื่องเว็บพนันซะหน่อย
ส่วนนางเจอนางเจอคุณผู้ชมอดีตแม่บ้านของมินนี่
ที่โดนนางสาวยุภาพรกับแสงเดือน
ทอดว่าเป็นคนมาชักชวนให้เปิดบัญชีม้า
มีค่าจ้างเปิดเท่าไหร่นะบัญชีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ทีมข่าวก็อยากฟังข้อเท็จจริงจากปากของนางเจอครับ
ก็เลยเดินทางไปบ้านพักของนางเจอ
แต่ไม่เจอเจอนะไม่เจอนางเจอนะเจอแต่สามีครับอ่า

ส่วนแม่สามีบอกว่านางเจอลูกสะพ้ายเนี่ย
เคยเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านมินนี่ประมาณได้ปีเสร็จ

ที่ผ่านมาเคยเห็นนางเจอลูกสะพ้ายเนี่ย
โอ้โหเล่นสล็อตติดพนันออนไลน์จนเป็นหนี้เป็นสิน
ลูกชายก็คือสามีของนางเจอก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบใช้หนี้ให้
ไม่รู้ว่าไปชักชวนชาวบ้านให้เปิดบัญชีม้าเรื่องนี้ไม่รู้เลย
ตอนนี้ไม่ได้เจอหน้าลูกสะพ้ายมานานกว่าสองสัปดาห์แล้วครับคุณผู้ชม
ก็อยากให้นางเจอกลับมาเหมือนกันนะ
เพราะว่าลูกชายอะก็เครียดเครียดที่อะไรล่ะเครียดที่นางเจอซึ่งเป็นเมียน่ะหายไปครับ